ยังอยู่ที่ภาคใต้กันนะคะแต่คราวนี้เราจะย้ายไปที่จังหวัดกระบี่กันบ้างค่ะ
เพราะว่าที่นี่นะคะมีฝูงสัตว์กลุ่มหนึ่งนี้นะคะ
มายึดมาบุกมาทำรังที่บริเวณตำหนักเจ้าแม่กวนอิมค่ะ
ว่าแต่ว่าคือฝูงสัตว์อะไรให้คุณผู้ชมค่อยจับตาดูกันไป

เป็นฝูงเลยล่ะค่ะแต่จะบอกนะคะว่าที่ตำหนักเจ้าแม่กวนอิมแห่งนี้
อยู่ที่วัดถ้ำเสือวิปัสนาค่ะมีชาวบ้านไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบ
จากเจ้าแม่กวนอิ่มกันมากมายและจะบอกนะว่าที่แห่งนี้นะคะคุณผู้ชม
มีฝูงพึ่งป่าค่ะ ฝูงพึ่งป่า
มายึดซุ้มประตูหน้าตำหนักเจ้าแม่กวนอิมโพธิสัตว์เนี่ย
ตรงนี้ความสูงห้าเมตรนะคะแล้วพึ่งเนี่ยชอบอยู่ที่สูง
แล้วชอบอยู่ในร่มที่มันเย็นสบายเนี่ยค่ะมองขึ้นไปคุณเห็นหรือยัง
มีหลายรังเลยค่ะ ใหญ่จังเลย
รังใหญ่รังเล็กมีหมดเลยนับรวมกันได้สิบสามรังนะคะ
ขนาดตั้งแต่ยี่สิบเซนติเมตรไปจนถึงห้าสิบเซนติเมตร
ดูมันขยับทีดิ โอ้โห ยุบยับยุบยับนะคะซึ่งฝูงพึ่งนี่นะคะ
มันก็สร้างรังกระจัดกระจายอยู่ตามคานไม้หน้าซุ้มประตู
มีเก้ารังแล้วก็บนยอดโดมของตำหนักอีกสี่รัง
นักท่องเที่ยวที่ไปยังไงตกตะลึงตกใจมากมาย
แต่ก็เอาล่ะไปแบบเงียบไปแบบสงบไม่ทำร้ายกันแล้วกัน
ก็เข้าไปสักการะเทวรูปเจ้าแม่กวนอิ่มนะคะ
ทีนี้มีคนสงสัยว่าเอ้าแล้วกลิ่นควันทูบที่เราจุดไหว้เจ้าแม่กวนอิมอะ

มันจะไม่ไปรบกวนฝูงพึ่งเหรอเขาบอกว่ามันไม่ได้มีผลอะไรต่อพึ่งเลยค่ะ

เพิ่งรับได้เพิ่งชอบ ใช่ไหม เพิ่งรับได้ โอเค ว่าโอเคนานแล้ว
มึงก็โอเคอยู่ อืม โอ้ถ้าวันไหนไม่โอเคก็นั่นแหละก็ต้องเจรจาคุยดี เพิ่งโอเค ก่อนหน้านั้นไม่โอเค
นั่นแหละค่ะแต่ว่าพึ่งที่นี่บอกโอเคสบายมากอยู่ได้ไม่ทำร้ายนักท่องเที่ยวแต่อย่างใด
ดังนั้นเนี่ยชาวบ้านนักท่องเที่ยวเขาก็เลยเชื่อว่าพึ่งเหล่านี้ให้โชคให้ลาบนะคะ

เราอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมไปพูดคุยกับพระกุมารอายุสี่สิบสามปี
ซึ่งเป็นพระลูกวัดที่ดูแลทำความสะอาดบริเวณหน้าตำหนักเจ้าแม่กวนอิม

ท่านบอกว่าฝูงพึ่งเหล่านี้นะมาอยู่ตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
ช่วงแรกมาแค่ห้ารังอะค่ะอยู่ไปอยู่มาโอ้คงอยู่สุขสบายดี
มีเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบสามรังจนถึงปัจจุบันนะคะ
ซึ่งปกติแล้วเอาตามธรรมชาติพึ่งมันก็จะไปทำรังอยู่ตามหน้าผาถูกไหม
หรือไม่ก็ต้นไม้สูงที่อยู่ในป่าแบบนั้น
แต่ปีนี้ท่านบอกแปลกนะฝูงพึ่งเหล่านี้ทำไมถึงเลือกมาทำรังที่ตำหนักเจ้าแม่กวนอิม
ก็น่าแปลกใจนะจากห้ารังเป็นสิบสามรังภายในช่วงเวลาเดือนสองเดือนอะ
ดูเอาแล้วกันนะฮะแต่ว่าเอาล่ะในเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับพึ่งมาทำรัง
เขาก็ยังมองว่าน่าจะมาให้โชคให้ลาบ
แต่สิ่งหนึ่งเราก็คงต้องระมัดระวังพึ่งจะต่อยเราด้วยอย่าไปทำร้ายมันละกันนะคะ ใช่นะ